นี้เลยพี่เบิร์ตคือพอเห็นแชร์ใน ติ๊กต็อก

มันจะเป็นมันมีแบบนี้แล้วใช่ไหมจริงใช่ไหม
ไอ้ที่มาพ่นสเปรย์แล้วเหมือนกับว่าเราก็แบบไม่ค่อยรู้สึกตัวเคลิ้ม

มีข้อมือปลดข้อมือมีทองให้ทอง
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้น
เอ๊ะเราจะต้องป้องกันต้องระวังตัวยังไง
เดี๋ยวลองดูโจรสองคนที่มาก่อเหตุนี้หน่อยค่ะ
แกล้งเดินดูสินค้านะครับ

แล้วมันก็ฉีดนะครับผมฉีดฉีดฉีด
อันนี้พอหายใจตึ๊บเข้าไปเหมือนมึนงง

เป็นยาสเปรย์ฉีดทำให้มึนงง

กว่าคนจะมาข้างในบ้านมาช่วยดูเขาก็ไปถึงไหนแล้ว

คือเห็นแบบนี้แล้วฟังเสียงบรรยาย
คนที่บรรยายเขาก็บอกนะว่ามิจฉาชีพสองคนทำงานเป็นทีม
คนแรกลูกศรสีแดงคือเข้ามาเหมือนกับมาดูของก่อน

สเปรย์พืชใส่แล้วมันเป็นแบบสเปรย์ละอองแบบขาวอะ
หลังจากนั้นเริ่มมีอาการเลยเหมือนกับจะมึน
แล้วที่บอกว่ามันเร็วมากหลังจากสเปรย์ไปนับสิกี่วิ
ไม่ถึงสามวิอาการผู้หญิงคนนี้ก็ออกแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าเมื่อก่อนถ้าเราอ่านข่าวมันจะคือยาสั่งว่ะ ไม่มี เออเออเออยังไงเราตกลงยังไงเนี่ย นี่เออ แต่หมอหมอจะบอกว่ามันไม่มี หรอก เนี่ยพอมาเป็นแบบ
ดูสิเห็นไหมแล้วผู้หญิงคนนี้คือกำลังจะล้มแล้วอะค่ะแขนขาไม่มีแรงแล้วเนี่ย แล้วคนที่มาช่วยเหมือนกับแบบจะดันจะผลักไว้แล้วหลังจากนั้นเธอไม่ไหวเธอก็นั่งลง เออแต่ตามมิจฉาชีพสองคนอะตามไม่ทันจริงๆอะคุณผู้ชมมันเป็นไปได้หรือเปล่าคือเอาจริงนะคนที่เขาเอาคลิปนี้มาลงอะเขาก็บอกว่าเขาก็ได้แชร์มาจากในกลุ่มไลโอ๊ย ๆ ๆ ๆ ๆ ต้องทิ้งตัวเลย น์นะเขาไม่รู้
ไม่คิดไงว่าคนจะดูเยอะมากกลายเป็นไวรัลเยอะมากกลายเป็นข่าว
แล้วที่พี่เบิร์ตถามเรื่องยาสั่งยาสั่งกับสเปรย์นี้
มันจะเกี่ยวข้องกันไหมหรือมันจะยังไงต้องไปถามหมอหมูค่ะ
หมอหมูในแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
หมอหมูบอกบอกว่าไอ้สเปรย์เนี่ยคาดว่านะ
ยาที่ใช้พ่นออกมาน่าจะเป็นยาสลบ
แบบสูดพ่นเข้าทางเดินหายใจ
ตัวยาจะเป็นของเหลวไม่มีสี
มีกลิ่นฉุนแล้วก็เหม็นอับน้อย
ยาสลบตัวนี้คือมันอันตรายนะเดี๋ยวลองฟังหมอหมูบอกหน่อยค่ะว่ามันอันตรายยังไงค่ะ ยาสลบดังกล่าวจะใช้สูดพ่นผ่าน
เข้าทางเดินหายใจผ่านทางจมูก จนทำให้เกิดอาการมึนงงและสลบตามมานะครับ
แตกต่างจากยาที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้
ที่มีการพูดถึงการป้ายยาตามร่างกาย

ยังไม่มียาสลบหรือยานอนหลับตัวใด

และทำให้เกิดอาการสลบได้ในทันทีนะครับ

และภาวะช็อกจากความดันโลหิตต่ำนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
ที่พี่เบิร์ตถามเรื่องของยาสั่งยาสั่ง
คือหมอหมูพูดว่าก่อนหน้านี้ที่มีคนถามว่า
เคยเป็นข่าวว่ามาป้ายยามาจับมือ

เอากันจริงหลังไมค์เรายังคุยกัน
มันจริงเหรอวะแบบนี้มันจะจริงเหรอวะ
มันมีเหรอวะใช่ไหม
แต่คือหมอหมูบอกว่ากรณีนี้เนี่ยที่เห็นเป็นสเปรย์เนี่ย
คาดว่าไงน่าจะเป็นยาสลบแบบสูดพ่นเข้าทางเดินหายใจ
แล้วจริงยาสลบตัวนี้มันอยู่ในหมวดยาอันตรายนะ
เขาจะใช้คู่กับยาสลบตัวอื่นเพราะว่ามันออกฤทธิ์เร็วมาก

ถ้าเกิดว่าเจอในปริมาณมากเนี่ยตายได้เลยนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าใครจะซื้อมาใช้เองก็ได้
เพราะว่ายาสลบแบบนี้คือต้องใช้ในสถานพยาบาล
ต้องใช้ตามคำสั่งของแพทย์เท่านั้นด้วยค่ะ
ครับ แต่ที่แน่ยังไม่แน่ชัดว่า
ไอ้ภาพที่เปิดเมื่อสักครู่เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่นะฮะ